มาต่อกันที่อีกหนึ่งดราม่าละกันของซุปตาคนนี้ค่ะ
ไม่ใช่อะไรเมื่อวันก่อนเราก็ได้ข่าวมา
พี่เบิร์ตเนี่ยกลับเชียงราย
ที่บ้านไร่อุดมศุกร์นะคะที่จังหวัดเชียงรายนั่นแหละ
และทีนี้ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็เออมีความกังวลนะคะ
คณะพี่เบิร์ตเนี่ยได้ทำตามมาตรการ

หรือเปล่าเพราะว่าเดินทางมาจากพื้นที่สีแดงเข้มก็คือกทมนั่นเอง
ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพยายามติดต่อหาก็ติดต่อไม่ได้นะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าล่าสุดค่ะเพจของคุณเบิร์ดทงชัยนะ
แฟนเพจคลับเบิร์ตค่ะซึ่งเป็นเพจของกลุ่มแฟนคลับนี่แหละ
ก็ได้โพสต์ข้อความไว้แบบนี้คุณผู้ชม
สวัสดีเชียงรายพี่เบิร์ตกลับบ้านที่เชียงราย

ทั้งนี้ได้ลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันของจังหวัด
แล้วก็ส่งเอกสารให้ทางพื้นที่เรียบร้อยแล้ว

แล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอนของจังหวัดอย่างถูกต้องเลย
โดยทีมข่าวก็มีการสอบถามไปที่ผู้จัดการส่วนตัวนะคะ
ก็ยืนยันว่าโอ้เขาทำตามมาตรการนะ
ตามข้อความที่ปรากฏในเพจของแฟนคลับนี่แหละค่ะ
พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ที่เป็นข่าวขึ้นมาโอ้โหมันเป็นเพียงแค่การสื่อสารที่ผิดพลาดเอง

ซึ่งทางในอำเภอเวียงป่าเป้าค่ะ
แล้วก็ทางสาธารณสุขจังหวัดนะคะ
ก็ทราบดีทุกอย่างเลยว่าก็มีการเข้ามาอย่างถูกต้องนั่นเอง
น่าอยู่ดีนะคะบ้านไร่อุดมศุกร์

นักข่าวของเรานี่แหละค่ะของไทยรัฐนี่แหละ

แล้วก็เลยแบบว่าเออเก็บภาพบรรยากาศมาให้
แล้วก็ยืนยันนะว่าทุกคนก็ยังอยู่ในบ้านกันดีนะคะ